ดูหน้าหนึ่งวันนี้เป็นพาดหัวตัวรองนะคะ
ล็อกตัวกู้ภัยหื่นข่มขืนยับสองเด็กหญิง
เรื่องนี้กู้ภัยคนนี้เขาไปเจอน้องสองคน
คนหนึ่งอายุ สิบสอง คนหนึ่งอายุ สิบสี่

พอไปดูหนังเสร็จแล้วก็มาทำทีขอดูลายมือหน่อย
ใช่แต่คราวนี้พาเข้าโรงแรมค่ะนอนจับมือกันจะสะดอกเคราะห์นะ
แล้วก็เอาทูบทำเป็นเขียนอัคระลงบนร่างของน้องที่เปลือยเปล่า
หลังจากนั้นเกิดอารมณ์ทางเพศก็ข่มขืนน้องค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจกองปราบปรามก็นำตัว
นายคนนี้แหละนายดุสิตบุญฤทธิ์หรือว่านายโน
อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ไปเพื่อการอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
นำตัวมาสอบสวนนะคะหลังจากที่ตามไปจับกลุ่มได้
อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งย่านบางขุนเทียน
นายดุสิตเนี่ยก็รับสารภาพค่ะบอกว่า
เมื่อต้นปีรู้จักกับเด็กทั้งสองคนผ่านทางเพื่อนของน้อง ครับ
ซึ่งก็มีการติดต่อกันผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์
หลังจากนั้นก็ชวนน้องสองคนน้องอายุสิบสี่ปีแล้วก็น้องอายุสิบสองปี
ไปดูหนังไปดูที่ห้างแถวพระรามสองค่ะ
พอดูเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยก็ชวนไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะ
แต่ทีนี้ค่ะตอนที่นั่งเล่นเขาก็ออกอุบายไง

พี่เคยศึกษาพวกวิชาคุณสัยจากพระอาจารย์ดังที่มุกดาหาร

แล้วน้องทั้งสองคนเห็นว่าเออก็มาด้วยกันใช่ไหม

ทีนี้นายดุสิตหรือว่านายโนก็บอกว่าหนูกำลังมีเคราะห์นะรู้หรือเปล่า
ครอบครัวจะแตกแยกเลยนะแต่มันมีวิธีอยากแก้กรรมไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปแก้กรรมพาไปสะดอกเคราะห์
แต่ทีนี้ไอ้สถานที่ที่พาไปเนี่ยมันคือโรงแรมม่านรูดคุณผู้ชม
แล้วนายโนก็สั่งให้น้องทั้งสองคนถอดเสื้อผ้า
พอถอดเสื้อผ้าออกแล้วแล้วก็มานอนจับมือกันอยู่บนเตียง
เอาทูบมาเขียนอัคระลงบนร่างของน้องที่ถอดเสื้อผ้าหมดแล้วนะคะ

แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเกิดอารมณ์ทางเพศ
กับเหยื่อที่นอนจับมือกันก็เลยมีเพศสัมพันธ์กับน้องทั้ง สองคนอืม

แล้วก็พาทั้งคู่ไปส่งที่ตลาดย่านดาวคนอง
พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคน
ก็เห็นว่าลูกมีความผิดปกติก็เลยไปเค้นถามจนทราบความจริง

เจ้าหน้าที่ก็ไปสืบทราบมาด้วยนะคะว่าผู้ต้องหาเป็นอาสาสมัครของกู้ภัยแห่งหนึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่ม
พอสอบสวนแล้วเนี่ยนะนายโนงยังอ้างด้วยบอกว่า
เหตุที่ทั้งคู่ยินยอมน้องทั้งสองคนยินยอม
เพราะว่าน้องเป็นเด็กใจแตกผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาก่อน
คุณคะแต่เขายังเด็กอะต่อให้ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้
ทีนี้หลังจากการสอบสวนเนี่ยตำรวจก็นำตัวนายโนส่งสอนอท่าข้าม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ